แล้วตอนที่ทางชุดการปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเขา

ไปเจอพวกยายาบ้ายาอีเนี่ย

แล้วมีคนที่เข้าไปเที่ยวเนี่ย
เข้าไปมั่วสุมกันเป็นร้อยคนเลยนะคะ
นี่เป็นภาพปฏิบัติการเมื่อคืน
แล้วสิ่งที่พอฟังข่าวแล้วก็ใจหายเพราะอะไรรู้ไหม
เยาวชนมีร้อยกว่าคนนะคะคุณผู้ชม
ปฏิบัติการครั้งนี้ของชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
ก็ไปบุกเข้าตรวจค้นในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
ก็ไปตรวจพบเนี่ยนะคะเจอยาเสพติดยาอียาไอซ์ยาไฟยาเค
เกลื่อนพื้นร้านแล้วก็อยู่ในห้องน้ำภายในร้านด้วยนะ
เจอทั้งหมดแปดสิบสามห่อนะคะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนมาก
จากการไปตรวจค้นเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะก็พบ
เยาวชนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะคะ
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยนะ
แต่พอนำทั้งหมดเนี่ยมาตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ปรากฏว่าฉี่ม่วงเนี่ย
ผลการปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งแล้วนอกจากนี้เนี่ยพอเขาตรวจสอบแบบนี้แล้ว
ก็เตรียมที่จะจับถ่วงหม้อค่ะ ปิดยาว ห้า ปีเลย เพราะว่าจะเสน
อผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ให้ใช้อำนาจตามคำสั่งคสชเนี่ย
ปิดสถานบริการแห่งนี้ ห้า ปีเลยนะคะ